เพราะว่าอย่างด้านหลังเรานี่กลายเป็นเหตุการณ์สลดเลยนะคะ
บนซาเล้งนะมีเด็กเล็กสี่ขวบกับแปดเดือน
โอ้โหกลายเป็นเหตุการณ์ดับสลดสี่ศพ
แล้วภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้บีบหัวใจเหลือเกิน
ยายกอดหลานคาอกคุณใช่ค่ะ
ซากศพอยู่ในซาเล้งทั้งหมด
นี่ค่ะซาเล้งคันนี้โดนชนแบบโอ้โห มันไม่เหลือสภาพเลยนะคะ

ทีนี้ผู้เสียชีวิตที่อยู่บนรถซาเล้งสี่ศพน่ะก็คือมีนายปิยวัฒน์ภูลประสาทอายุ หกสิบห้า ปี
เป็นคนขี่ซาเล้งแล้วก็มีคุณยายค่ะนางสาวไขแสงขันทองอายุห้าสิบปี
รวมถึงมีเด็กคือเด็กหญิงวัยสี่ขวบกับเด็กทารกวัยแปดเดือนผู้ชายนะคะ
เนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงซากรถซาเล้งเนี่ยค่ะ
แล้วภาพที่บีบหัวใจเหลือเกินคือยายกอดร่างหลานสาววัยสี่ขวบอยู่ในอ้อมกอดเสียชีวิต
ภาพนี้ตอนที่กู้ชีพกู้ภัยไปถึงบอกว่าสะเทือนใจเหลือเกิน
นี่เอาผ้าขาวมาล้อมไว้แล้วก็ห่อศพผู้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
จุดตรงนี้ถนนสายบ้านผู้น้ำร้อนอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
จอดอยู่ห่างจากรถซาเล้งสักห้าร้อยเมตรได้
โอ้โหมีรอยชนกระจังหน้าไปหมดเลยค่ะ
ไฟหน้าขวาแตกพังเสียหาย
เขาไม่ได้ไปไหนนะยืนอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าตอนนั้นน่ะไปธุระบ้านญาติที่ราชบุรี
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านที่ด่านช้าง
ทีนี้พอมาถึงจุดตรงนี้ค่ะรถซาเล้งขับตามรถสิบล้ออยู่
แล้วปรากฏว่าเลี้ยวกลับรถตัดหน้าแบบกระทันหันไงคะ
ทีนี้ซาเล้งคงจะไม่เห็นฟอร์จูเนอร์ที่วิ่งสวนทางมา
แล้วตัวฟอร์จูเนอร์เองบอกว่าเอาจริงนะ
ผมก็ไม่เห็นว่าซาเล้งน่ะตามรถสิบล้อมา
ซาเล้งกลับรถแล้วกลับแบบกระชั้นชิดนะคะ
ก็เลยพุ่งชนเลยนะคะ
เขาไม่เห็นรถผมเพราะมันบางสิบล้อ
สองผมไม่เห็นเขาเพราะบังสิบล้อ
พอเขายูเทิร์นปั๊บหลุดแค่นั้นต่างคนต่างเห็นก็ชนกันเลย
มันสุดวิสัยเอาไม่อยู่เลยกระชั้นชิดมากเลย
พอสิบล้อหลุดไปเนี่ยเขายูเทิร์นกลับ
เขายูเทิร์นกลับครับแล้วก็ชนเลย

ผมมาประมาณแปดถึงเก้าสิบอยู่ประมาณนี้

สิบล้อได้กับเขาก็โผล่มาเลย
โอ้โหผมมาแปดสิบเก้าสิบแล้วผมเบรกไม่ทันจริง
นอกจากคุยกับคนขับฟอร์จูเนอร์แล้วนะ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะอย่างนายประสิทธิ์บอกว่า

คู่กรณีคือฟอร์จูเนอร์สวนทางมา

ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เลยต้องตะโกนเรียกลูก
ให้รีบโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่กลายเป็นว่าบนซาเล้งทั้งสี่เสียชีวิตหมดเลยนะคะ

ไอ้นี่ไปเห็นไอ้รถสาเล้งเนี่ยมันเลี้ยวเลยแหละ
เลี้ยวไปอย่างงี้เดี๋ยวรถเบรกดังจ๊าก
ผมก็เอ้าทีนี้ยังร้องว่าโอ๊ยตายแล้วไอ้สายัน
เพราะเราก็รู้ว่าไอ้สายาไอ้คนนี้มันมีร่านมาเต็มรถอยู่แล้ว

จังหวะชนไม่รู้หรอกว่ามันรถที่ไหนจะมายังไงไม่รู้หรอก
เช่นชนเลยกระจายเลยแล้วเนี่ย
เวลาไปไหนมาไหน เอาไปด้วย แน่นอนไปก็เห็นทาง
ไอ้ปู่ย่าเต็มกันไปหมดไปนั่นแหละ
แล้วเขาไม่ได้นั่งเขานั่งพื้นล่าง

ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็เชิญคนขับรถฟอร์จูเนอร์ไปสอบสวน
แล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายรวมถึงเรื่องของทรัพย์สินเสียหาย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ